เรื่องราวของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์กันหน่อยนะคะ
คือแม้ว่าคุณพึ่งแม่พึ่งจะจากไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ปี
แต่ว่าแฟนเพลงแฟนคลับต่างก็ยังคงระลึกถึงอยู่เสมอนะคะ

ถ้าเกิดว่าแม่พึ่งยังอยู่เนี่ยตอนนี้แม่พึ่งก็จะอายุห้าสิบแปดปีแล้วนะคะ

จะออกไปเองห้าแปดหลายคนก็ซื้อนะแล้วก็ถูกไปตามกันค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานเนี่ยน้องสาวคุณแม่พึ่งเนี่ย
เป่าเค้กให้ด้วยนะคะแล้วก็แฟนคลับเขาก็มีการจัดเป่าเค้กให้ด้วยค่ะ
นางบุษกรจิตหาน้องสาวของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์พร้อมกับแฟนเพลงค่ะ
ร่วมการเป่าเค้กวันเกิดปีที่ห้าสิบแปดให้กับราชินีลูกทุ่ง
เรือนไทยในตำบลศักดิ์งามอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณแม่ของคุณพุ่มพวง
คือเป็นที่ตั้งอัฐิแล้วก็หุ่นพุ่มพวงดวงจันทร์ตัวแรก
ทีนี้เราไปสอบถามแฟนคลับของแม่พึ่ง
ชื่อว่านายนัทพัฒน์จิตเกษมอายุยี่สิบเจ็ดปี
เมื่อวานนี้ก็นำเค้กขนาดห้าปอนด์มาจัดวันเกิดให้คุณพุ่มพวงด้วยนะคะ
เล่าบอกว่าคือที่รักแม่พึ่งมากเนี่ย
เพราะว่าตอนอายุสิบสามปีเนี่ยฝันเห็นแม่พึ่งค่ะ
สวมสารีสีแดงมามาหา
บอกให้เข้าวงการเพลงลูกทุ่งก็เลยสมัครเรียนสาขาดนตรีไทย
ใช้เพลงของแม่พึ่งนี่แหละร้องเพลงเป็นความสามารถพิเศษ
ชิงทุนจนเข้าเรียนมหาวิทยาลัยได้และเข้าประกวดร้องเพลงอีกหลายครั้ง
ชอบในตัวแม่พึ่งมากจึงมากราบแม่พึ่งในวันนี้

สำหรับคุณพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยเกิดวันที่ สี่ สิงหาคมปี สองพันห้า
แล้วก็เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพัน